สี่ กุมภาวันวาเลนไทน์
เอ้ยคนมีคู่นะคะเขาก็ไปสวีทกันอย่างนี้เลย

คุณตะวริสค่ะคุณภรรยาคนสวยคุณแอนวริษฐานะคะ
บินไปสัมผัสความหนาวที่ไร่สิงปาร์คจังหวัดเชียงรายปู้หลากา
จดทะเบียนสมรสอย่างเป็นทางการนะคะ
จากนั้นค่ะก็ขึ้นบอลลูนไปชมวิวกว่า แปดพัน ไร่คุณผู้ชม
ไม่อยากนึกภาพเลยว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ
ทั้งคู่ค่ะเผยว่าเป็นโมเมนต์ดีของชีวิตคู่
งานนี้ยังขอเล่าถึงประสบการณ์ที่เพิ่งจะไปเที่ยวประเทศเบลเยี่ยมมาด้วยนะคะ
ไปเที่ยวจ้ะแต่ว่าถูกแก๊งมิจฉาชีพ

แต่ก็ยังโชคดีนะคะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าโดนทำร้ายค่ะ
เขาก็กอดอกคุยกับเราแต่ในมือเขาถือคล้ายมีดพก
กำลังเดินเข้ามาเขาก็วิ่งสวนออกไปเลย
หันไปอีกทีนึงกระเป๋าเดินทางเราอีกใบหนึ่งไปแล้ว
เสียของไปแต่เธอไม่เป็นไรฉันก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ รวมมูลค่าเท่าไหร่ครับที่
ประมาณเกือบเกือบสองแสน สองแสน